รายการของฉันเน้นที่สุดใหญ่ที่สุด

ฉันเรียนเนาททั้งตัวแล้วฉันไม่รู้หรอกโอ้โห

ก็พยายามติดต่อหาแบบแขกที่เป็นคริส
สุดเดชที่รู้จักกับแบบว่าแก๊ง ฉันอยู่ในโพลนั้นเหรอ?
เธอเธอสุดฤทธิอลังการตีรังกาม้วนลงมาเลย
วันนี้ก็มาเจอคุณโมอามีนาค่ะ
ต้องยอมรับนะว่าโมอยู่ในวงการพี่ก็แบบเห็นโมมาแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่ช่องเจ็ด
เคยมีคนปล่อยข่าวว่าเธอขายตัวนะ
ท้องแล้วแท้งมั้งอะอะไรมั้งอะก็รู้สึกว่าชิน ทำไม

อ๋อ ทั้งวงการผู้หญิงทุกคนเซลล์หมดงงมาก แต่
ยืนยันว่าถ้าเซล ไม่แต่ด้วยด้วยรูปลักษณ์ของเรา
มันนาง ช่วงนั้นฉันก็ถ่ายชุดว่ายน้ำทุก summer เนอะ
แบบก็ต้องขึ้นทุกปกอะ
ถ้าสมมุติสมมุติแบบอันนี้มันยุคใหม่แล้วเนาะถ้าสมมุติด่าคนปล่อยข่าวได้อยากด่าอะไรอะ
ด่าคือปล่อยเขาเลอะเทอะของเขาไปซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไร
มีข่าวนี้มีข่าวแบบซื้อขนพงขนเพชร
ฉันเจอทุกขนาด
ขอมือถือหน่อยไม่เชื่อขอหน่อยค่ะ

ผู้ชายนั่งยองอยู่ตรงพื้นห้องน้ำอะ

ดำแดงอะไรฉันเห็นหมดเลย

อย่างเงี้ยลงเป็นเห็ดอะเหมือนเหมือนเห็ดชาปิยองเหมือนเห็ด
ปียอง ฉันไม่กินซุปเห็ดเลยนะ

เส้นเท่านี้ห้าเส้นเท่านี้อะไร

ไม่รู้ไงเผื่อแบบว่าเออมึงกล้า
กูก็เล็มของกูอยู่ทุกซีซั่น

พยายามอยากจะได้เสียกับเขา

ฉันไปจีบเขาก่อน ไปหาเขาที่
เขาไม่เอา ฉัน ให้กูแล้วทำไมชอบอะ มัน สเปกอะ ยั่ว ขนาดไหน
พูดเลยเหรอฉันยั่วถึงขนาดว่าฉันแก้ผ้าให้เขาด
กูไม่น่าตรงไหนวะนึกออกปะ

กูไม่ต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยกูถ่ายละครมาเลยแต่

ไม่ไหวแล้วจนฉันมีเพื่อนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างงี้เยอะเนาะ

มันไปร้านนี้ทุกวันไหนมึงไปดูให้กูหน่อยสิ

โทรกลับมาอะอีโมความสบายใจของมึงก็คือ

เชี่ย เรดาร์ผิดพลาดหรือว่าอะไรวะ เป็นสาว

แล้วด้วยความที่เบสเขาอยากเป็นดาราดัง
เขาก็เลยไม่เปิดเผยตัวตนของเขา
แล้วช่วงนั้นนะเพื่อนผู้หญิงโมอะ

เบื่อว่ะอยากมีคนคุย

มาจีบก็คือด่ามาจีบก็คือแบบ
เพศอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ดอกใต้น้ำตื้น สุดท้าย

จริง แก้วอะไรแก้วไม่ต้องค่ะคุณโปรดิวเซอร์ค่ะ ค่ะกินกับขวดขนู นี่เดี๋ยวเขาไปเบอร์เอานะคะ แล้ว ไม่
ดีหรือเปล่าเราสวยอะเราต้องแบบว่าเก๊กอะไรอย่างงี้เปล่า คืองี้หนึ่งฉันไม่อยากวางแก้วเหล้าไว้
ใครมาใส่อะไรก็ไม่รู้ หนึ่งนะสองเวลาฉันอยู่ในร้านเหล้าอะฉันจะหนีบขวดเหล้าไว้กับตัวโอ้อันนี้ก็คิดถูก

จะปวดฉี่บ่อยแล้วเราก็จะไม่ได้ฟังเพลงที่เราชอบ

อย่างนี้เลย

มึงกูเปิดไม่ได้ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย โอ้ย ชะนี ไม่ได้

ดาราสาวมีละครห้าเรื่องค่ะตอนนี้ปังมาก
มึงไหวปะเนี่ย วันนี้มา เออ เอานะเอาจริงนะ ถ้าถ่ายตอนไม่เข้าพรรษานะ

อะต่อ
เมาสุด อ้วกกลาง
กูชอบตอนปัด

ต่ออ้วกกลางสี่แยกไฟแดงว่ะมันที่ไหนยังไงพี่กัดบอกมาเซ
เชียงใหม่ปะท่าช้างออกมา
อุ้ยถ้าช้างมันเกริกเออเกริกนะ
คอนเทนต์ฉันต้องผ่านเพราะว่าฉันต้องไปนั่งรถเข็นออกมา
เพราะคนเดินมาชนเยอะมากแล้วก็กินกิน

คนชนแก้วฉันชนขวดไงทุกคนก็
พี่ไม่ต้องกินฉันกินเองจ้ะไม่แบ่งเหล้าจ้ะ

เสร็จปุ๊บฉันเดินออกมาที่ร้านแล้วฉันก็เดินออกมาสวยๆ
ตอนนั้นฉันไม่ได้สนใจแล้วว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไง
พอนั่งรถอยู่ในรถอะไรฉันอยู่อย่างเงี้ย
ฉันพูดแค่ว่าจะเวอร์นะจะเวอร์
เปิดประตูแล้วไอ้นี่เลยแล้วหญิงกำลังแบบแยกไฟแดงแล้วหญิงกำลังโค้ง
แล้วมันก็ลาดอย่างนี้เลย
ใช่นี่ยังไม่สุดนะไอ้ที่สุดคืออะไรรู้ไหมเธอ

ฉันเคยไปกินเหล้าที่หนึ่ง ฉันเจอสามกษัตริย์เหล้าวายแล้วตบด้วยวอดวอดก้าหรืออะไรไม่รู้อะ
ถ้าฉันใส่รองเท้าอยู่อะฉันเดินอยู่ตรงไหนก็ตามอะ

วิ่งตามเก็บรองเท้ากูค่ะ

นางโอเคนางโอเค เฮ้ยแต่นางหล่อขึ้นนะ

คนดี บ้าของหมูคนดี เธอ อันนี้อวด

คือสมมุติฉันฉันมาถึงทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง

คนนะสักสามทุ่มจะ อยู่กับเพื่อน

สักสี่ทุ่มมาแล้วอีกคนนึง

เพราะอีกตัวนึงเนี่ยจะต้องมาประมาณ
ทุ่มนิดๆแล้วก็มาส่งฉันขึ้นรถ
หรือไม่งั้นก็ให้เขาขึ้นรถไปส่งฉันที่บ้าน
แล้วจำสับสลับกันไหมบางคนนะ
ไม่เราเราเลือกไว้แล้วว่าเราจะเชิญใครมาบ้าง

เราจะจิ้มไปให้มาคนสุดท้ายแบบอุ๊ยมารับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออนาง อ่าแบบนี้
มาสองทุ่มครึ่งเนี่ยเขาก็จะ เขาจะเห็นไงหรือแบบบางทีเขามาอ๋อ
ยืนรอหน้าร้าน อ๋อ แล้วทำไงอะสงสารหรือว่
เอาตัวรอดได้ฉันเอาตัวรอดได้ถูกฉันจะสัมปทาน
เทคนิคในการอ่อยสาวหล่ออ่อยทอมเนี่ย
อย่างที่ทำเป็นประจำแล้วมันประสบความสำเร็จ
อย่างนี้นะ เวลาเดินเข้าร้านเหล้าอะเดินให้เหมือนเดินแบบ

ปือปือทำไปไม่เห็นแต่มองอยู่นะ
คือไม่ต้องถึงกับนางแบบแต่เดิน
ร้านร้านเหล้าร้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามเราเนี่ย อ่า

แล้วก็จะเป็นทางเดิน เวลาไปนักศึกษาเยอะ
แล้วเวลาฉันเดินไปอะนักศึกษาก็จะมองอย่างเงี้ย

ไม่มีอะไรเลยเอาสนุกเธอ

เหมือนล่าสุดไปไปอะไรนะตรง
ปอกุ้งเผา ปอกุ้งเผา ยังไง
ฉันยืนเต้นอยู่กับหญิงก็ไม่ได้คิดอะไร
อีโต๊ะข้างๆน่ะมีทอมดี้อยู่สามคู่

ทำไมอะจอยทำไมอะโต๊ะฝั่งนั้นอะเขาผัดกันตบอยู่

เนี่ยตอนเนี้ยไม่มี ใครมองกูละ มองเหมือนไม่ มอง

จริตกินเหล้ากินให้
เซ็กซี่ กินแบบ กิน มันอยู่ที่จริตคนมึ ง อะเดี๋ยว เดี๋ยวจะเลียนแบบจะเลียนแบบยังไงอะ
เวลาคนมองเราเขาจะมองตากับปาก
เธอทำปากให้เซ็กซี่ที่สุดเวลากินเหล้า

สโล สโลแต่ไม่รู้
ข้อสามคือจริตที่มีอยู่ในตัวเราเวลาเราปล่อยผมไปเนาะ
การเสยผมการแบบ

การนั้นแล้วแบบอะไรนะ

ดูไปอยู่ๆก็หันมาแบบ
โอ๊ย

ฉันกับซูซี่ชอบอย่างเงี้ย

ไม่ก็มาเปิดใจจริงไม่เจอโมตั้งนาน

นานมาก

กูพูดหวานไม่ได้แล้วตอนเนี้ย อาโม เสร็จกรรมก็แดกกับเพื่อนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอบคุณร้าน To The Moon Cafe ด้วยนะคะ เออ อีโมทำไม
อยู่ที่ตมยี่สิบแปดเกษตรนวมินทร์นะคะ เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่

นะคะ เออ อ่า ท่องจำ เจอกันใหม่ค่ะสาว คุณจะได้มาอีกไหม จริงเปล่าไปกินเหล้าให้จุกเลยคุณพี่ไม่หมดแรงกูไม่กลับรายการ ห้ามเลิกอะ อีก ทีเดียวนะ แปดแปด เก้า เก้าแปดศูนย์สี่ มากันได้ ออกภาษามาไหมไม่ อะขอ ขอ
นี่ฉันกินให้เพราะว่าพรุ่งนี้ยกกองนะ จริงเหรอ?

เต็มที่แล้วนะพี่ให้เวลาห้าสิบวิ
คือไม่บีบอะว่าให้เอากันตรงไหนบ้าง
ตรงๆก็ไม่กล้าไงไม่กล้าเล่นกับกูไง

ตามพี่มา ดึง
ห้าสิบวิคาดอยู่

เจอกันอีพีหน้าหลังออกพรรษาค่ะ
ยอมจริงเออไม่คิดนะเนี่ยในตำนาน